คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะคะ
มีผู้ชายกับผู้หญิงคนนึงเขาเรียกว่าเป็นคุณป้า
เพราะเป็นวัยกลางคนตัวผู้ชายเนี่ยมีปืนเหมือนกับจะตบหัวป้าด้วย
แล้วก็มีการยื้อยุดกันอยู่แต่มีพลเมืองดีพยายามจะห้าม
บอกปล่อยปล่อยอย่าไปยื้อกันเขากลัวปืนจะลั่น
สุดท้ายผู้ชายสะบัดหลุดไปได้แต่เสื้อติดมือป้าไปเลยนะ
ผู้ชายขึ้นรถขับหนีไปป้าเนี่ยเจ็บเย็บเป็นสิบเข็มเลือดอาบเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ไปหาเขาดิ ไปหาเขาดิไปแล้วเนี่ยปล่อยเขา เออปล่อยเขาดิปล่อยเขาพี่เออ เขามาชนรถฉันทำไมเขามาชนรถฉันทำไมเดี๋ยวฉันทำอะไรให้เขาฉันทำอะไรให้เขา
เห็นไหมคะคือฝ่ายชายเขามีปืนและเอาปืนตบหัวป้า
แต่ป้าก็พยายามจะยื้อดึงฝ่ายชายคนนั้นเอาไว้
เสื้อหลุดติดมือป้าไปแล้วผู้ชายคนนั้นก็ขึ้นรถคันนี้
ปาเจโร่สีดำทะเบียนแปดกไก่สเสสามสองสี่สองกรุงเทพแล้วก็ขับออกไป

ถอดเสื้อเพื่อจะแบบเอาตัวเองให้พ้นจากการยื้อยุดของป้าแล้วก็ขึ้นรถไป
แต่ป้าพูดนะว่าแล้วเขาถอยรถมาชนฉันทำไม
เนี่ยแต่ว่าดูสิคะรถอยู่เต็มเลยนะคะ
รถเต็มเลยคนเยอะแยะไปหมดมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมายื้อยุดกันแบบนี้
ประเด็นคือป้าเขาก็เจ็บอะเขาก็เลือดอาบเย็บไปเป็นสิบเข็มอะ
มันเกิดอะไรขึ้นเราไปคุยกับพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยนะคะ
คุณไตรรัฐเพชรธรรมรงชัยเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ถนนลากระบังฝั่งตรงข้ามซอยลากระบังหนึ่งทับเจ็ด
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาแต่ไกลเห็นป้าถูกผู้ชายคนนี้เอาปืนตบหัว
คือตบเข้าช่วงหน้าผากหัวแตกเลยนะคะเลือดอาบเลยนะคะ
เขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ด้วยความที่ฝ่ายชายคนที่อยู่ในคลิปมีปืน
ก็กลัวว่าฝ่ายชายจะยิงสวนออกมา
คือรอจนฝ่ายชายตบป้าจนหนำใจ
พลเมืองดีบอกว่าคือต้องรออาศัยจังหวะ
คือตบตบตบจนเห็นท่าแล้วว่าผู้ชายไม่ยิงแน่
คือเอาปืนไว้ตบอย่างเดียวทุกคนก็เลยเข้าไปช่วย
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าคือป้าขับแกรปใช้ความเร็วแบบปกติมา
ฝ่ายชายที่เป็นคนก่อเหตุที่ขับรถสีดำแซงมา
โอ้โหนี่ป้าแกใส่เสื้อสีขาวรอบคอนี่คือเลือด
เลือดค่ะเลือดอาบเพราะว่าเนี่ยเอาปืนตบหัวตบเข้าไปที่หน้าผาก
ทีนี้ค่ะ ป้าเนี่ยเขาขับรถเป็นขับแกรปมาใช่ไหมคะ
แต่ฝ่ายชายแซงมาแล้วขวางตอนถึงแยกพอดีแล้วถอยมาชนรถป้า
เพราะว่าในคลิปจะได้ยินเสียงว่ามาชนรถป้าทำไมมาชนทำไมอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ป้าก็ลงจากรถไปโวยวายจนเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิป
พลเมืองดีบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายคลิปเองนะ ส่วนอีกคลิปเนี่ยเป็นของพลเมืองดีอีกคน
เดี๋ยวค่อยให้ดูนะคะก็จะมีสองคลิปนะคะ
น่าจะเปิดต่อเนื่องกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ค่ะเดี๋ยวฟังพลเมืองดีหน่อย
ว่าก่อนที่จะมามีเหตุชุลมุนตามคลิปภาพนี้เขาเห็นอะไรยังไงบ้าง
เขาถอยหลังมาชนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็วิ่งวิ่งออกไปหน้าถนน
แล้วก็มีน้องตะโกนเรียกมาว่าพี่อย่าออกมีปืนทุกคนแล้วก็หยุด
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยทุกคนก็หยุดก็ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นตี
ตีเยอะมาก ตีจนจนไม่มีใครกล้าเข้าอะ
แล้วก็หลังจากตีตีเสร็จปุ๊บ ผู้หญิงก็สู้
ดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ฮะฉันไม่ผิดมาทำมามาถอยหลัง
ชนฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยปืนมาเป็นรุ่นเลยครับยาวมาก
ท่าทางเขาเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเหมือนเป็นคนธรรมดาพกปืน
ดูลุกหน่วยก้าน หน่วยก้านก็คนธรรมดาคงตื่นครับ อืมไม่ได้แบบ
ได้มีผมเกลียนไม่มีอะไรคนเริ่มรู้ว่าเขาอาจจะไม่ยิง
จึงเริ่มมีคนเข้าไปในเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ยามเออมียามฝั่งนู้น
พลเมืองดีอีกคนค่ะถ่ายคลิปช่วงที่เข้าไปชาร์จตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเห็นคุณป้าเนี่ยจอดรถส่งลูกค้าอยู่ก่อน
ฝ่ายชายขับมาในเลนสองแล้วก็แซงหน้าไปแล้วก็ถอยมาชนหน้ารถเก๋งของคุณป้าจริงจริง
พลเมืองดีคนนี้บอกว่าก็เห็นแบบนั้นจริงนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ผู้ชายก็ทำเกินกว่าเหตุไปจริงมีปืนด้วยแล้วก็ทำกับผู้หญิง
รุ่นป้าคนนี้จนเลือดอาบมันก็เกินไป คือเขาเบียดกันมาตอนนั้น แล้วเขาก็ถอยชนกัน แล้วพอผมเห็นผู้ชายเขาลงรถแล้วถือปืนไปทะเลาะกันที่หน้ารถของผู้หญิง แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงอะพี่

ผู้ชายเอาปืนตบผมก็ไปขอผู้ชายว่าอย่าทำเขาอย่าทำผู้หญิง

แต่ผู้หญิงเขาเขายังเหมือนเขาไม่ยอมเขาก็อารมณ์ด้วยครับ
เขาก็เลยดึงเสื้อผมก็เลยดันผู้หญิงออก
ผู้ชายก็เขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็ออกไปเลยครับ
ซึ่งพลเมืองดีที่ไปช่วยหรือคนที่อยู่แถวนั้นก็พยายามตะโกนบอกป้าว่าให้ปล่อยเขาไปนะ
ปล่อยฝ่ายชายเข้าไปเพราะว่าเขามีปืนด้วยกลัวปืนมันจะลั่นใส่
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ลูกสาวของคุณป้าที่อยู่ในคลิปนะคะ
ลูกสาวก็ให้ข้อมูลว่าแม่เนี่ยเย็บสิบเข็มนะ
เอ็กซาเรย์สมองด้วยเพราะว่าปวดหัวหนักมาก
แต่ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าต้องไปล้างแผลทุกวันแจ้งความแล้วนะคะ
ที่สนลากระบังแต่ยังตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลย
ลูกสาวของคุณป้าก็เลยบอกว่าฝากหน่อย
ใครมีคลิปเหตุการณ์นะคะที่เห็นชัด
ว่าผู้ชายคนนี้เอาปืนตบหน้าแม่เธอ
ช่วยส่งให้เจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมที่สน.ลาดกระบังนะคะ
จะได้เอามาเป็นหลักฐานแล้วผู้ชายคนนี้เขาขับรถคันนี้
กไก่สเสสามสองสี่สอง กรุงเทพ

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลว่า
แล้วฝ่ายชายที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจรู้หรือยังว่าเป็นใครอะไรยังไง
หลังจากที่ตัวคุณป้าเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้
ล่าสุดเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราบอกว่า
รู้แล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
นายเศรษฐวุฒิผาดีอุ่นอายุสามสิบหกปีเป็นชาวสมุทรปราการ
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ

คือตอนนี้ยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
เพราะการรวบรวมพยานหลักฐานมันยังไม่เสร็จ
ตำรวจกำลังสอบปากคำผู้เสียหาย
คุยกับพยานในที่เกิดเหตุคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็ลงไปทำคดี
คาดว่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้เร็วนี้
เรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยตำรวจบอกว่า
ก็แน่แหละอย่างที่เห็นในคลิปภาพที่ให้ดูไป

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้รับอันตรายแก่กาย
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองปืน

คือตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนว่าจะแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
ส่วนเรื่องของการเฉียวชนที่บอกว่าฝ่ายชายเขาถอยรถไปชนรถคุณป้าใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติม
ก็ต้องแยกกรณีไปข้อหาไหนข้อหาไหนก็ต้องแยกส่วน
แล้วก็ต้องดูว่าไอ้ก่อนหน้านี้มันเกิดเรื่องอะไรกันมาก่อนใครผิดใครถูกยังไง
แต่สุดท้ายปลายทางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะจริงไม่ต้องรอให้ตำรวจออกหมายจับก็ได้นะ
คือถ้ารู้ว่าเป็นใครเป็นคนรู้จักหรือยังไงเนี่ยออกมาชี้แจง
แล้วก็ไปพูดคุยไปเจรจากันกับทางตำรวจด้วยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ